แต่ดูสถานการณ์การชุมนุมกันหน่อยหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีการนัดชุมนุมกันของกลุ่มทะลุฟ้า
ณขณะนี้นี่คือภาพที่พื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดง
ส่วนอีกจอภาพนึงเนี่ยด้านล่างคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ค่ะ
วันนี้นัดกันสี่โมงเย็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็จะเหมือนกับหลายๆวันที่ผ่านมาก็คือจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่เขาก็จะไปอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดงตรงเนี้ยนะฮะ
เพื่อไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ข้อเรียกร้องต่าง
คือวันนี้เนี่ยทางฝั่งของอนุสวรีประชาธิปไตยดูตรงนี้ก่อน ใช่ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มอาชีวะที่เขาเป็นแนวร่วมของกลุ่มทะลุฟ้า
เขาออกมาพูดถึงเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ที่แยกดินแดงด้วย
ท่านผู้ชมจะได้ฟังกันว่าเออตกลงแล้วเขาเป็นกลุ่มไหนแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
วันนี้กลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยนัดชุมนุมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งนัดชุมนุมกันเมื่อ สิบหกนาฬิกานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยตรงนี้นะครับ วันนี้เอาหุ่นมาด้วย
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยฮะบอกว่านี่คือหุ่นที่นำมาจำลองเป็นศพผู้เสียชีวิต
เป็นผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า ทำมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดตัว
ค่ะ ก็เปรียบเหมือนกับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย
อย่างวันนี้เสียชีวิตกันไปสามร้อยสิบสองศพ นี่นะฮะ
จากนั้นก็นำศพปลอมนี้เนี่ยทำมาจากผ้านะครับ
เอาขึ้นไปแขวนบนอนุสาวรีประชาธิปไตยเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ว่ารัฐบาลเนี่ยล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับ พร้อมกับประกาศว่าจะปักหลักอยู่ที่
อนุสาวรีประชาธิปไตยเท่านั้น จะไม่เคลื่อนขบวนไปไหน นี่นะครับ ค่ะ
นัดกันเมื่อสิบหกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวจะมีภาพช่วงที่นำหุ่นเนี่ย
ขึ้นไปแขวนอยู่ด้านบนนะฮะของอนุสวรีประชาธิปไตย
หลังจากที่เสร็จ กิจกรรมตรงนี้เนี่ย
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้าตรงนี้ ซึ่งยืนยันว่าจะไม่เคลื่อนไปไหนเนี่ยนะครับ
ได้ลงมาที่ถนนราชดำเนินกลางฝั่งร้านแมคโดนัล นี่ฮะ
หุ่นขึ้นไปแขวนด้วย ตำรวจก็มาสังเกตการณ์อยู่นะครับ
ไม่มีการปะทะอะไรเกิดขึ้นนะจุดนี้นะครับ
เพราะผู้ชุมนุมยืนยันกับตำรวจว่าจะไม่เคลื่อนขบวนไปไหน
ทางตำรวจนครบานสามเนี่ยเจ้าของพื้นที่

ผู้บังคับการตำรวจนครบานสามบอกว่า
ทางผู้ชุมนุมยืนยันว่าจะไม่เคลื่อนขบวนไปไหน
เพราะฉะนั้นก็จะมาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นหลัก

เพราะว่าอย่างที่ทราบก็คือสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่ไปในทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะในช่วงเวลานี้
ก็จะเป็นเหล่าน้องนักศึกษาอาชีวะเป็นหลัก
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของการประกาศผ่านเพจ

แต่ก็จะมีบางส่วนนี่แหละที่ไปที่สามเหลี่ยมดินแดง
คนก็จะถามว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วไปแล้วนี่หนักหน่วงกันด้วย

ทั้งปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เองหรือว่าผู้ชุมนุมเองที่ก็ไม่ถอยร่นตรงนั้น
คือตั้งแต่เย็นยันแบบบางวันสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยวันนี้ตัวแทนกลุ่มอาชีวะนะครับ
ในกลุ่มอาชีวะฟันเฟืองประชาธิปไตย
ซึ่งเป็นแนวร่วมในการชุมนุมกับกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ย
วันนี้ได้ยืนยันกับสื่อมวลชนบอกว่า
ไม่มีการเคลื่อนขบวนเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ
อย่างเช่นสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยก็ไม่ได้ไป
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่ากลุ่มอาชีวะ
นามกลุ่มอาชีวะฟันเฟืองประชาธิปไตย
จะทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ทะลุฟ้าหรือว่าแนวร่วมในการชุมนุมช่วงต่าง
แต่เป็นการต่อสู้ตามแนวทางประชาธิปไตย
พร้อมกับฝากไปถึงน้องเยาวชน
ที่จะไปปักหลักรวมตัวกันที่แยกดินแดง

ขอให้คิดถึงพ่อกับแม่เพราะสุดท้ายถ้าเกิดอะไรรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย คนที่เสียใจก็คือพ่อแม่คนที่รักเรา
ฟังหน่อยนะครับทางแกนนำของกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชา

ก็เท่ากับว่าความชัดเจนตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นกันว่า
ตกลงแล้วผู้ชุมนุมเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ย
เขาจะมีการเคลื่อนไหวหรือว่าท่าทีแบบไหนอะไรยังไง
นะคะ คือตรงแยกดินแดงตรงนี้เนี่ย
ก็มีผู้ชุมนุมที่ได้คุยกับทีมข่าวของเราบ้าง
เขาบอกว่าเขาก็ไปกันโดยที่ไม่มีแกนนำจริง
ลักษณะต้องการไปเรียกร้องไปแสดงออกนั่นแหละ
เพียงแต่ว่าเขาจะยึดจุดหลักของเขาก็คือแยกดินแดงในทุกเย็นประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะได้เห็นว่า
สามเหลี่ยมดินแดงก็จะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ